สมาคมธุรกิจผู้ประกอบการที่เขาได้รับผลกระทบจากสถานการณ์เนี่ย
ก็ไปพบกับรัฐมนตรีสาธารณสุข
เป็นการยื่นข้อเรียกร้องนะคะว่าสามารถทำได้ไหม
บรรยากาศเมื่อวานนี้ตอนที่ทางเก้าสมาคมธุรกิจที่เป็นผู้ประกอบการ
เขาไปพบกับนายอนุทินรัฐมนตรีสาธารณสุขเนี่ยนะคะ
ก็เป็นการเรียกร้องเพื่อขอผ่อนคลายมาตรการ
ให้กลุ่มเก้าธุรกิจนี้สามารถประกอบธุรกิจได้
เพราะว่าสถานการณ์โควิดในบ้านเราก็ค่อยดีขึ้น
เขาบอกว่าถ้าไม่ผ่อนนะกลุ่มธุรกิจตายเลยไม่รอดเลยนะฮะ
ใช่แล้วก็เก้าธุรกิจนี้เขาก็บอกด้วยนะว่าต่อให้ผ่อนคลายเนี่ย
ยังไงก็จะต้องอยู่ตามมาตรการต้อง
ต้องมีมาตรการการควบคุมป้องกันโรคอยู่แล้ว
ซึ่งทางรัฐมนตรีสาธารณสุขรับปากนะคะ
แล้วก็มอบให้ทางกรมควบคุมโรคแล้วก็กรมอนามัย
จัดทำเป็นแนวทางปฏิบัติสำหรับผู้ประกอบการร้านอาหาร
แล้วกำหนดหลักการด้านความปลอดภัยเลย
อย่างเช่นพนักงานจะต้องเป็นยังไง

ได้รับการตรวจเชื้อโควิดได้รับการฉีดวัคซีนครบสองเข็ม

ส่วนลูกค้าเองจะมาใช้บริการได้อาจจะต้องมีหลักฐานนะ
คุณเคยฉีดวัคซีนมาหรือยัง

หรือคนที่เคยติดเชื้อโควิดติดเชื้อแล้วหายแล้ว

รับรองก่อนจะเข้ามานั่งกินที่ร้านหรือเปล่า

จะเป็นหลักการด้านความปลอดภัย
โดยทางสาธารณสุขเองก็จะเอานำเรื่องนี้

ศุกร์ที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคมนี้
และแน่นอนพอประชุมแล้วปั๊บจะต้องรอดู

ก็น่าจะมีผลบังคับใช้หนึ่งกันยายนเลยนะคะ
ทางด้านประหลัดกระทรวงสาธารณสุขบอกว่า
มันมีแนวโน้มว่ามีความเป็นไปได้
ที่จะให้นั่งรับประทานอาหารในร้านได้ประมาณ ห้าสิบ

รวมถึงสถานประกอบการกลางแจ้ง

ก็อาจจะมีมาตรการผ่อนคลายต่อไปได้
ส่วนทางด้านนายกสมาคมภัตตาคารไทยนะคะ
นางธนิวัลกุลมงคลบอกว่า
การสั่งห้ามนั่งทานอาหารในร้านมันได้รับผลกระทบมากนะ
แต่ก็คิดเป็นเพียง ห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง

ก็ถูกพักงานไปเป็นจำนวนมากนะคะ
ทีนี้คุณผู้ชมต้องดูเรื่องข้อเสนอ
ของเก้ากลุ่มผู้ประกอบการที่เขาเสนอแนวทางออกมา

จะให้เปิดธุรกิจร้านอาหารและเครื่องดื่ม

ก็นั่งได้สองคนแบบนี้ค่ะ

แต่ถ้าเกิดธุรกิจที่เกี่ยวกับใบหน้า

กันยาอาจจะเปิดธุรกิจพวกร้านอาหาร

โต๊ะสี่คนให้นั่งทานได้สองคนใช่ไหม

ก็คือโต๊ะสี่คนนั่งได้สามคนแบบนี้ค่ะ
รวมถึงธุรกิจเสื้อผ้าแล้วก็เครื่องแต่งกาย

ส่วนระยะที่ สาม ปลายเดือนกันยายนเลยค่ะ
กันยายนหรือว่าอาจจะเร็วกว่านั้นนะ
ให้เปิดครบร้อยเปอร์เซ็นต์ในกิจการกิจกรรมทุกประเภท
ดังนั้นเดี๋ยวรอรุ้นข้อเสนอนี้นะคะ

เป็นเรื่องที่ผูกพันกับชีวิตประจำวันของเรานะฮะ